ไฟเขียวเพราะเธอนั้นบอกเลยว่าตอนนี้มีแฟนแล้วค่ะ
ดูสิเธอเห็นพัฒนาการความสวยของเธอขึ้นมาเรื่อยนะคะ
จากการเข้าวงการตอนแรกก็ประกวดร้องเพลงเนาะ
ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงสาววิกหมอชิดแล้วค่ะ

เปลี่ยนตัวเองนะคะกลายเป็นสาวหวานสวยไม่เบาเลยทีเดียวเลยค่ะคุณ
พร้อมกันนี้นะคะเธอยังเผยถึงเรื่องหัวใจด้วย

ดีกรีเป็นถึงนักบินทีเดียว

ให้กับแฟนบันเทิงไทยรัฐทีวีเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
คบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
คุณพ่อคุณแม่เปิดทางไฟเขียวให้ทั้งคู่

ก็ขอให้คุณแจซอนนั้นรับผิดชอบหน้าที่เรื่องเรียนให้สำคัญก่อนค่ะ
ก็รู้จักกันก็ไปงานแล้วก็ไปรู้จักพี่เขาค่ะใช่

แล้วก็แบบเป็นแบบเขาก็เป็นคนที่แบบว่ายังไงอะ
เขาก็ได้เกียรติมีเกียรติอะไรดีอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องแบบว่าทำให้เราแบบดีด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นคือเป็นแบบเหมือนแบบผู้ใหญ่คนนึงที่แบบว่า

บางทีแบบทำอะไรตัดสินใจโดยแบบผีผามอะไรอย่างนี้
พี่เขาก็จะเป็นคนแบบเออช่วยเตือนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะที่มีพัฒนาการอยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝีไม้ลายมือทางการแสดง
หรือว่ารูปร่างหน้าตาที่สวยวันสวยคืนนะคุณนะ

แล้วก็มีผลงานให้ออกมาอย่างต่อเนื่องให้แฟนได้ชมกันนะคะ